สาวหล่อคนหนึ่ง สมมุติว่าชื่อน้องปลากันแล้วกัน ที่เขาออกมาร้องขอความช่วยเหลือกับทางทนายไพศาลทนายไพศาลก็พาไปแจ้งความคือน้องบอกน้องไปทำงานในบริษัทของเสี่ยร้อยล้าน เป็นบริษัทโลจิสติกแต่น้องก็ยอมรับนั่นแหละว่าเออ ไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวพันกับภรรยาของเจ้าขอค่ะ งบริษัทเขา จนมีการโอนเงินช่วยเหลืออะไร

ล้านบาท เพราะว่าตอนที่เอาไหนๆก็ไหนๆจับได้แล้วอะไรแล้วก็ เขาเสนอมาว่างั้นก็มาอยู่ด้วยกันเลยสามคนผัวเมีย ทนายความทางฝั่งของเจ้าของบริษัทอ้างว่าก็ฝั่งสาวหล่อเนี่ย เขาบอกว่าถ้าอยู่ด้วยกันสามคนผัวเมียอย่างนี้อยู่ไปเรื่อยๆ เขาเสียเปรียบนะ มันก็ต้องมีอะไรเป็นหลักประกันหน่อยก็เลยให้เซ็นสัญญากันขึ้นมา แล้วตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีเนี่ยไปท่องไปเที่ยวต่างประ
เทศมีภาพมีอะไรให้เห็นเยอะแยะไปหมด โอ้โหถ้าคุณไม่มีความสุขจริงคุณถูกบังคับจริงถูกเซ็นสัญญาทาสจริง ทำไมคุณไม่หนีไปตั้งนานแล้วอะ ล่าสุดวันนี้นะฮะ ปลาสาวหล่อทอมสาวคนนี้ บอกเธอขอยืนยันอีกรอบนึง เธอถูกบังคับจริงๆแล้วเธอก็เอาคลิปเสียงออกมาแฉเพิ่มเติม เป็นการแฉทางฝั่งของฝ่ายชายเสี่ยเจ้าของบริษัท
เต็มใจเลยสักครั้งหนึ่ง รู้ว่าเป็นแบบนี้ชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชาย ความสะสมอะต้องกินยานอนหลับเป็นซึมเศร้า อยากฆ่าตัวตายทุกวันอะถ้าอยู่แบบเนี้ย ยังไงก็ไม่ปล่อย แล้วต้องทำยังไงอะ ก็อยู่กับมันให้ได้ไง ถ้าวันหนึ่งท้องไม่ได้อยากท้องต้องการอย่างนั้น ไม่มีการแบบป้องกันไม่มีการอะไรเลย ไม่ได้สนใจว่าแบบจะรู้สึกยังไงอะแต่ถ้าท้องอะ แล้วจะยังไงต่อ
มันไม่ได้ เต็มใจอะ พอมันแบบอย่างเงี้ย พี่ไม่ปล่อยแล้วพี่ก็เอาเรื่องเงินอะมาอ้างอีก งงเนี่ย ไม่มีทางปล่อยไงรู้อยู่แล้วถ้าจะปล่อยจะปล่อยเอง ก็ถ้าพี่ได้เงินคืนจะคืนเงินให้ แต่ว่าแค่ปล่อยปล่อยไปอะให้มีอิสระ ไม่ใช่ หยุดดูถูกกันได้แล้วค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็รู้ว่าไม่ได้เต็มใจอะ ทำไม ไปเจอไปเจอผู้หญิงคนไหนเหรอที่เขาพร้อมเพย์เหรอ

ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ตัดสินใจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะเพราะว่ามันหนักข้อมากขึ้นถึงขั้นที่ฝั่งของฝ่ายชายเนี่ยเสียร้อยล้านเนี่ยอยากให้มาอยู่ด้วยกันแบบ๒๔ชั่วโมงไปเลยค่ะเธอบอกที่ผ่านมาก็โอ้โหจะแย่อยู่แล้วนี่จะให้๒๔ชั่วโมงไปเลยเธอบอกไม่ไหวก็เลยหนีออกมานะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าไปอยู่ด้วยกัน
สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะยิ่งผูกมัดตัวเองเข้าไปใหญ่ ที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีที่ถูกบังคับขู่เข็นขืนใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยถูกขู่ฆ่าด้วยแต่หนักๆที่สุดเนี่ยเธอบอกสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหลังนี้เนี่ยถึงขั้นเธอกลายเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ต้องกินยานะ แล้วก็ถูกบังคับข่มขู่บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจ เธอแสดงมาตลอดให้เห็นว่าเธอไม่ได้ชอบผู้ชาย เนี่ยแต่
สุดท้ายเนี่ยก็ยังมาขืนใจเธอให้อยู่แบบสามคนผัวเมียรูปต่างๆเนี่ยเธอยืนยันว่าถูกบังคับหมดถูกขืนใจให้ทำหมด อ่าแล้วคำถามที่ว่าเอาอย่างนั้นไปเที่ยวอะไรกับเขาเห็นไปเที่ยวต่างประเทศก็ดูมีความสุขดีเนี่ยเนี่ยเธอบอก
ก็เธอก็ต้องไปตามน้ำ เธอถูกข่มขู่ตลอดอย่างเช่นถ้าไม่ยอมไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอยู่ด้วยกัน จะฟ้องเธอ เรื่องเธอมายุ่งเกี่ยวกับภรรยาเขาทำให้ครอบครัวมีปัญหาแตกแยก อืม
มาเอาเงินไปหลอกเอาเงินไปเธอบอกเธอถูกขู่ตลอด เรื่องสัญญาที่ทางฝั่งฝ่ายชายบอกว่าตัวเธอนี่แหละเป็นคนบอกให้ร่างขึ้นมาเขียนขึ้นมา ไม่งั้นอยู่ด้วยกันแล้วเธอไม่มีหลักประกัน เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้อยากเซ็น มันถูกบีบบังคับทั้งหมด
เรามองว่าเราชัดเจนว่าเราเป็นแบบนี้ไม่ได้ชอบ
ผู้ชายชอบผู้หญิงมามาตลอด
แล้วก็ไม่เคยแสดงออกว่ามีความรักหรือความรู้สึกดีต่อเขา
จริงแล้วก็อยากให้ปล่อยกันไปแค่นั้นเอง
แค่ ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตต่างกันแค่ปล่อยกันไป
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะครับที่มาช่วยเหลือทางน้องน้องปลาสาวหล่อนะฮะ
ทนายภัยศาลยืนยันว่าเรื่องนี้สามารถดำเนินคดีทางกฎหมายได้นะครับ
ในข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นด้วย
คำกล่าวอ้างของฝั่งคู่กรณีก็ถือว่าเขาก็สามารถกล่าวอ้างได้
ก็เป็นสิทธิ์ในการต่อสู้แต่ถ้ามีการสอบสวนเชิงลึก
ทนายภัยศาลบอกว่า เผลอมันจะเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ด้วยนะ
เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นนายจ้างเก่าแล้วให้ทำสัญญาขึ้นมา
ลักษณะเป็นสัญญาธาตุแสวงหาประโยชน์ทางเพศ
ส่วนทางฝั่งของ เสียร้อยล้าน ที่เป็นคู่กรณีกับทางสาวหล่อ
นี่ทางทนายเอกสิทธิ์ศรีสังนะครับเมื่อวานนี้ก็ออกมาชี้แจงไปแล้ว

บอกว่าที่ผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลกับสื่อออกมาฟ้องร้องออกมาร้องเรียนต่าง
มันก็มีข้อมูลทั้งในส่วนที่ตรงกับข้อมูลที่ทนายเอกสิทธิ์ได้รับรู้มา
ทั้งตรงและไม่ตรงนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องไปดูที่พยานหลักฐานที่ทุกฝ่ายมีอยู่
คลิปเสียงที่ทางฝั่งสาวหล่อเอาออกมาเปิดเผยเพื่อจะแสดงว่าเธอถูกบังคับ
ทั้งร่างกายและจิตใจทนายเอกสิทธิ์บอกว่า คลิปเสียงมันเป็นแค่คลิปเสียงส่วนเดียว
มันมีคลิปเสียงมากกว่านี้ และหากพูดถึงความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ย
ความจริงเนี่ยเขาก็อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวสามคนเนี่ยมาตั้งหกปีกว่า
ขณะเดียวกันสัญญาที่เขียนขึ้นอยากให้ดูที่เนื้อหามากกว่าคำพูดของคน
ที่จะบอกว่าบังคับหรือไม่บังคับใครร่างใครไม่ร่าง
สัญญาตรงนี้ทนายความไม่ได้มีส่วนร่วมในการไปร่างไปรับรู้
ถามว่าถ้าบังคับใช้ทางกฎหมายได้ไหมทนายเอกสิทธิ์บอกว่า
มันก็ไม่สามารถใช้บังคับได้หรอกเขาทำกันเองสามคน
สัญญาบางข้อมันเป็นโมคะตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอย่างเช่น
บังคับให้คนอยู่กินกันสามคนผัวเมียเนี่ย
อันนี้ทางกฎหมายยังไงมันก็บังคับไม่ได้
อยากให้สังคมดูเรื่องอย่างอื่นประกอบมากกว่า
อย่างเช่นถ้าเขาไม่ยินยอมพร้อมใจไม่มีความสุขจริง
อยู่กันมาหกปีกว่าไปเที่ยวแต่ละที่ด้วยกัน
ไปต่างประเทศด้วยกันไม่สมยอมขนาดนี้เนี่ย
คนไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยทำพาสปอร์ต
หรือต้องขอวีซ่าเขาจะทนอยู่
หรือว่าเขาจะหนีได้ตลอดเวลาเขาจะอยู่เหรอหกปีกว่า
ยืนยันว่าที่ผ่านมาทางฝั่งของฝ่ายชายเนี่ย
ที่เป็นเสียเจ้าของบริษัทเขารัก
สาวหล่อผู้เสียหายจริง
ถ้าไม่รักเขาคงไม่ดูแลขนาดนี้
เอาเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ยทนายเอกสิทธิ์บอกว่า
พยายามให้ทั้งสามคนเนี่ยเขาสามารถหาข้อตกลง
ระหว่างกันได้ ไม่ถึงขั้นต้องฟ้องร้องกัน ค่ะ
ทั้งคู่ครับการเจรจาหาทางออกร่วมกันการหาทางออกที่ทุกฝ่ายจะแฮปปี้กันได้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับผมเองก็เข้าใจว่าน้องเขาเอง
ก็ จากข้อได้จริงที่ผมได้รับเนี่ยเขาเองก็คงอาจจะมีการพยายามที่จะ ลองปรับตัวเข้าหากันแล้วมันปรับไม่ได้พอปรับไม่ได้เนาะ
เขาก็อาจจะอยากจะเลิก ผมเองก็เห็นว่าบางทีลูกความผมก็อาจจะไปตามตื้อเขาหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะทำให้น้องเขารู้สึกกดดันจนออกมาเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับ อ้าวก็เดี๋ยวรอดูเขาเจรจาหรือว่าพูดคุย
คุยกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ค่ะเดี๋ยวกลับมาพาไปดูอุ